เกมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะคะตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะ
โดยนักเตะตัวเล็กทีมชาติไทยนะคะก็หวังจะคว้าแชมป์สมัยที่ สิบสอง ให้ได้
ส่วนเมียนมาร์คู่แข่งค่ะหวังจะสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเกมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเคยค่ะ
ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ เอ ไอ เอส ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะคะ
นัดชิงชนะเลิศระหว่างฟุตซอลทีมชาติไทยแชมป์อาเซียน สิบเอ็ด สมัย
พบกับทีมชาติเมียนมาร์ค่ะที่ผ่านเข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งแรก
โดยช่วงเย็นวันนี้นะคะมิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนค่ะ
ก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเพื่อปรับความสมดุลพร้อมทั้งแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมในรอบรองชนะเลิศ
โดยเฉพาะเรื่องของสมาธินะคะแล้วก็กำชับด้วยว่า
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์สกอร์ตามหลังคู่แข่งอีกเป็นอันขาดค่ะ โดยผู้เล่นห้าคนแรกของค่ำวันนี้นะคะ
ก็คาดว่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมค่ะผู้รักษาประตูก็จะเป็นคณิสรผู้พันธ์นะคะ
แล้วก็มีกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วเจียรวัตรสอนวิเชียนไตรรงเพชรเทียม
แล้วก็มูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่ฟอร์มแรงมากๆนะคะยิงไปแล้วเจ็ดประตูแล้วก็กำลังลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวด้วยค่ะ Uh, now Myanmar have a lot of confidence. They defeat Indo, they defeat Malay, so that means they have also quality. Mm, they are fighter. They fight until the, from the first second until the last.
เพราะว่าเรานัดชิงนี้เราจะเล่นให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นครับเพราะในช่วงเวลาแรกเราเสียประตูเร็ว
ก็ทำให้เกมที่เราเล่นเมื่อวานมันเล่นยากขึ้นมาแล้วก็เจอพม่าเราก็จะรัดกุมจะทำผลงานให้ดีครับ
ด้านคยีมินเทียนนะคะผู้จัดการทีมชาติเมียนมาก็กล่าวค่ะว่าครั้งนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายกับการที่ทีมได้เข้าชิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ
หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะเคยทำได้ดีที่สุดในรายการนี้ด้วยการได้อันดับที่สามเมื่อปี สองพันหก นู่น
ซึ่งการเข้ามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องยกความดีให้กับทุกๆคนที่ตั้งใจ ซึ่งการเจอกับโต๊ะเล็กไทยนะคะผู้จัดการทีมชาติเมียนมาก็ยอมรับว่าเป็นงานที่ยาก
แต่แน่นอนว่าทีมจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายและก็หวังว่าจะเอาชนะไทยให้ได้ด้วยค่ะ
ส่วนสถิติการพบกันที่ผ่านมาของทีมชาติไทยกับเมียนมาในทุกรายการที่แข่งขันนะคะก็ปรากฏว่าโตเล็กครองสถิติเอาชนะได้ทั้งสิบสองครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดที่เจอกันนะคะก็เจอกันเมื่อปี สองพันสิบห้า และก็เป็นโต๊ะเล็กทีมชาติไทยค่ะที่ชนะได้หกประตูต่อหนึ่งค่ะ
สำหรับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนคู่ชิงอันดับที่สามเป็นการพบกันของมาเลเซียกับติมอร์เลสเต้นะคะ
จะแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่คู่ชิงชนะเลิศค่ะทีมชาติไทยพบกับเมียนมาเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาที่

ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ